และเขาเป็นโปรแฟชั่นเรคอร์ด
วิน๔ทีลุซิสและ๑ดรอว์
แสนศักดิ์ ปอยยุทธภูมิ
มาดูนักชกในมุมแดงกันบ้างดีกว่านะครับ คนนี้มาจากอำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ชกมาแล้ว

และ๓ดอร์
Welcome เพชรมังกร กกลันบุตร
สวัสดีครับ ขอต้อนรับ
ที่ ยี่สิบหก สิงหาคมครับ แน่นอนครับว่าช่องไทยรัฐ
วีนะครับช่องที่ สามสิบสอง นั้นถ่ายทอด

น่าสนใจอย่างยิ่งเลยครับคุณจิ้ง

เอาชนะในช่วงยกสุดท้ายไปแบบน่าเจ็บใจครับ
วันนี้เดี๋ยวดูครับมีการต่อน้ำหนักให้ครับหนึ่งกิโลกรัม
ทางด้านธนูศึกเล็กจะชกในพิกัด ห้าสิบหกจุดห้า
ส่วนยอดแสนชัยครับจะชกในพิกัด ห้าสิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม
ถือว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมการแข่งขันหรือเปล่าครับ

เห่าดงนงรักกุ้งเผาเจอกับยอดธนงเพชรวังล่าง
ก้องเชียงดาวอสนิทพันธ์ครับเจอกับเจ้าดีเซนวอริเออร์มวยไทย
นี่เป็นคู่แรกของรายการนะครับเพชรมังกรกกลั่นบุตรจอมดีเดือดครับ
เจอกับแสนศักดิ์ปยุทธภูมิในพิกัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัม
ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่ติดตามไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
มาถึงครั้งที่ สิบสอง ต้องรู้จักเขาเป็นอย่างดีครับ

ถือว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์ของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์เลยครับ

วันนี้จะเจอกับแสนศักดิ์ปอยุทธภูมิครับ ห้าสิบเก้า กิโลกรัม
แสนศักดิ์ปยุทธภูมิครับนายทวีโทดำมาครับ
จากอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามวัย ยี่สิบสี่ ปี
ส่วนสูงหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับจากค่ายมวยปอยุทธภูมิ
ส่วนมุมแดงครับเพชรมังกรกกลั่นบุตรครับ
นายพลวัฒนันจินดาครับจากสาขันกาลสินธุ์ยี่สิบหกปี

หนึ่งครับเพิ่งมาสะดุดแพ้ฝนหลวงสอทอเล็กภูเก็ตมาครับ

โดยพลตำรวจตีกระมวลสันติกันบุตรครับ
และไฟล์ที่แพ้ให้กับคนหลวงสทเล็กภูเก็ตนั้น
ต้องบอกว่าเป็นไฟล์ที่สนุกดูเดือดเหลือเกินครับ
และเป็นไฟล์ที่พิสูจน์หัวใจของเพชรมังกรได้ดีว่า
เขานั้นเป็นนักมวยที่หัวใจเกินร้อยนะครับ

ขยับเข้ามาแสนศักดิ์นั้นมีลูกถีบ
อายุอนามใกล้เคียงกันครับ

และลงล่างซ้ายกับขวาครับ
ริงครับแสนศักดิ์เปิดฉากเข้าในทันทีครับ

เพชรมังกรแทงขวา เอาละครับเข้าคนละดอกคนละที แสนศักดิ์
อีกทีครับเจอขวาของเพชรมังกร ซ้าย แม่สายตาครับ โอ้ครั้งที่แล้วเจอศอกของทางด้านฝนหลวงไปแตกหลายสิบเข็มเลยนะครับเพชรมังกร โอ้ ย โอ้แล้วต้องบอกว่าไฟนั้นนี่เลือดอาบเวทีเลยครับ
แยกออกมาครับ แสนศักดิ์พยายามจะลุยเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัดหนึ่งสอง อย่ามาเพชรมังกรล็อกในและตีด้วยเข่าขวาโอ้
มังกรนี่แข็งแรงแข็งแกร่งครับ หนก่อนเจอฝนหลวงเป็นมวยซ้ายครั้งนี้มาเจอกับแสนศักดิ์
ของเพชรมังกรเพชรมังกรนั้นใช้สายวัดระยะแล้วนี่ครับเจาะยาง
พยายามจะล้วงลำตัวครับเจอแข้งซ้ายถีบด้วยกำปั้นเจอซ้ายอีกทีครับ
ซ้ายกับขวาครับดูว่าจังหวะใครดีกว่า
แสนศักดิ์นั้นมีลูกเผลอนะครับเผลอแล้วแกตะวัดซ้ายบริเวณก้านคอ

ครับพยายามจะเกี่ยวมาแทงขวาครับเจอซ้ายตรง
ได้แทงขวาครับโอ้โหแม่สะดุ้งโยงเลยครับทางด้านแสนศักดิ์
โอ้โหโดนเข้าไปเต็มหน้าท้องเลยครับ
เข้าขวาของเพชรมังกรแสนศักดิ์
เพชรมังกรแทงขวาแล้วกดกดคอลงมาเสียบเลยครับ

เพียงยกแรกเท่านั้นครับดูครับทั้งคู่
ไม่มีใครถอยครับเบียดมากับปั้นซ้ายวางด้วยแข้ง
ใหญ่คือลำตัวของเพชรมังกรครับ
ต้องบอกว่าชกกลางวันนี่หลายคนไม่ชอบครับ
ต้องบอกว่าเป็นเวลาปราบเซียนครับบ่ายสองแบบนี้ครับ
หลายคนนะครับที่เอาชื่อมาทิ้งเวลาบ่ายสองอย่างนี้ครับ

ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับ
ครั้งที่ สิบสอง ครับเวทีมวยมนตรีสตูดิโอ
ทางไทยรัฐทีวีเสิร์ฟความมันแบบนี้เป็นประจำครับทุกๆบ่ายสอง
แล้วก็สามารถติดตามข่าวสารและไฮไลท์เด็ดของไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ได้ในรายการไทยรัฐนิวโชว์
ทุกวันเสาร์ครับเวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ

แล้วก็แฟนของไทยรัฐมวยไทยไปทางแฟนของไทยรัฐนะครับ
และร่วมกันเชิญชมครับการถ่ายทอดสดฟุตบอลนัดพิเศษ
ทีมชาติไทยเจอกับออลสตาร์ไทยลีกในรายการช้างศึกรวมใจ
ช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมครับ
เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีเป็นต้นไปครับทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
เชียร์บอลไทยช่วยคนไทยและก็เป็นแมตช์พิเศษที่คนไทยทุกคนได้เป็นส่วนร่วมครับ เอาละครับ
ผ่านไปหนึ่งยกครับสำหรับคู่เปิดหัวของรายการระหว่าง
เพชรมังกรกกลั่นบุตรกับแสนศักดิ์ปอยุทธภูมิครับในพิกัด ห้าสิบเก้า กิโลกรัม
หัวคู่แรกก็สนุก ยกแรกก็สนุก

โอ้รู้สึกว่าจะมีแผลบริเวณ
หางคิ้วทางด้านขวาหรือเปล่าหรือว่าเปลือกตาของแสนศักดิ์ครับ
เพชรมังกรเน้นที่แข้งขวาเลยครับ
ยัดขวายัดซ้ายมาเจอขวาสวนครับ
พยายามจะขวางหน้าไว้ครับ

จังหวะตบด้วยหมัดฮุกซ้ายและเติมด้วยแข้งขวาของเพชรมังกร
นี่ครับเตะไปที่พับในแล้วเสียบเข่าขวา
พรศักดิ์พยายามจะขึ้นบนตีด้วยเข่าซ้ายครับ
จังหวะเด้งตีสวยครับของธนาแสนศักดิ์
พยายามจะกดแขนและเสียบด้วยเขาซ้าย
แรกแล้วครับ
ซ้ายยาวเจอกระแทกซ้ายอีกแล้วครับ
แตกเลยครับบริเวณหัวคิ้ว อ่า
ยามจะลุยเป็นการใหญ่เลยครับเพชรมังกร
โอ้ยและนี่ครับแม่เจอศอกเมื่อสักครู่นี้ครับ
เลือดนี่ไหลออกมาอีกแล้วครับ โอ้โหเชาะเดียวเลยครับ
ศอกขวาครับศอกซ้ายครับ ศอกซ้ายหน้าของเพชรมังกรครับโอ้โห
ศอกแกคมจริงครับเพชรมังกร
เดี๋ยวดูบาดแผลก่อนครับแพทย์สนาม
วิเคราะห์ครับดูนานหน่อยครับแม่ โอ้

กองเชียร์อ้าวเลยครับยังได้อยู่ครับ

แพทย์สนามแล้วครับเอาละครับ
แสนศักดิ์พยายามจะเอาคืนพยายามจะเบียดนี่

โอ้โหเจอแผลแตกเข้าไปนี่

วางแล้วครับแข้งซ้าย

เลยครับ
ใจแกเกินร้อยจริงครับแสนศักดิ
เอาละครับได้โอกาสอย่างนี้พยายามจะเอาคืน

แม่เลือดนี่ไกลหัวใจครับแทงเข่าซ้าย
ขวาในลากมาแม่แต่ดูครับ

มาอีกแล้วครับแข้งซ้ายโอ้เลือดนั้นเต็มใบหน้า

เตะซ้ายแทงซ้ายทำได้ดีครับแสนศักดิ์
โอ้โหกองเชียร์เสียงแตกแล้วครับ

แทงเข่าขวาตีด้วยซ้าย

เดินแล้วแกทำได้ครับแสนศักดิ์

พิสูจน์ให้รู้ว่าหัวใจแกโตครับ

ล็อกในเสียบซ้ายอาศัยความถี่เลยครับ
โอ้หมดยกที่สองครับสุดยอดจริงๆครับท่าน ผู้ชมครับโอ้ยอด

ยกที่สองโอ้โหบาดแผลครับบริเวณหัวคิ้วทางด้านขวาเนี่ยค่อนข้างที่จะยาวครับ
เจอพิษศอกเข้าไปช่วงต้นยกเดี๋ยวดูครับ มันมีจุดเปลี่ยนครับ
ขยับมาสาดด้วยแข้งซ้ายเจอถีบสกัดครับแล้วเพชรมังกรเดินแล้วปักเข้าไป แบบนี้ครับ นี่ครับโอ้โห
จังหวะปักศอกนี่ เต็มเลยครับศอกซ้าย
มึนเลยครับแสนศักดิ์แต่หลังจากนั้นครับโอ้โหพอแกได้เลือดปั๊บนี่
อย่างที่คุณจิ้งบอกเลยครับสู้แบบเลือดเข้าตาเลยครับ
นี่แหละครับที่มาของคำว่าบ้าเลือดครับ
โอ้โหพยายามจะเอาคืนและแกทำได้ดีด้วยครับช่วงปลายยก
เข่าซ้ายเร่งเกมจนเพชรมังกรนั้นเปิดตำรารับแทบไม่ทันเลยครับ
ท่านผู้ชมครับมวยมันๆแบบนี้ครับไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์
เปิดให้แฟนมวยที่สนใจเข้าชมฟรีครับทางผู้จัด
เปิดให้รับบัตรครับทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงตรงเป็นต้นไปครับ
ก่อนครับ โอ้มาแล้วครับแข้งซ้ายของแสนศักดิ์ โอ้ อดีตนั้นมีแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์ครับที่สร้างชื่อโด่งดังทั่วประเทศไทยและทั่วโลกครับ
วันนี้มาดูแสนศักดิ์ ป.ยุทธภูมิครับ
หัวใจใหญ่กว่าตับจริงครับ

ด้านเพชรมังกรล้มแผลไปสองที

ขยับเข้ามาจังหวะถีบเก้

แต่เสียหลักไปเองครับแสนศักดิ์
เดินตบด้วยฮุกซ้ายครับเพชรมังกรจิ้ม

ยัดเข่าก็สวยงามเหมือนกันครับเพชรมัง
ขยับเข้ามาแสนศักดิ์ล็อกใน

เจอทางด้านเพชรมังกรนี่รวบเอวครับ
วางด้วยแข้งซ้ายเพชรมังกรชิงเดินเลยครับ

มาแล้วครับแข้งขวาของเพชรมังกร

ยังตีกันไม่ถนัดครับ

เสียเปรียบเลยครับแข้งขวา

โอ้แล้วยังทันครับนี่ครับ

ขวาในเพชรมังกร
เดือดคุกกี้สูสีเหลือเกินครับเอาละครับ

นี่ครับจังหวะสุดท้ายครับ
ยามตีโชว์ครับ

เป็นสัญญาณว่าอยู่ในช่วงปลายยกครับ
ชกชิงจังหวะได้ดีเหลือเกินครับเพชรมังกร
ครับมาแล้วครับเข้าในของแสนศักดิ์
ยามจะเสียบซ้ายแล้วเสียบขวา
ยกนี้ชิงเดินแล้วก็ทำได้ครับ

มีไอคิวครับ

ครับจะเบียดเข้าหา

ซ้ายสวยขยับมาเจอซ้ายพยายามจะตัดล่างกับเพชรมังกร
เอาคืนได้ครับ
ทางด้านแสนศักดิ์วนหนีไม่ได้ครับ
ทางด้านเพชรมังกรกวักมือเรียกครับ
ค่อยขยับครับแม่ยืนห่างกันหน่อยครับ

แทงเข่าซ้ายตีด้วยขวาแสนศักดิ์พยายามจะคืนครับ
โอ้พยายามจะอาศัยลูกขยันแล้วครับแสนศักดิ์
แต่เพชรมังกรนั้นอาศัยลูกเนื้อ
นี่แหละครับบีบหัวใจจริงครับ
กับคู่เปิดหัวของรายการไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์ครับดูภาพช้าครับ
จังหวะสาดด้วยซ้ายแล้วแม่ไปเสียหลักเองครับ
ทางด้านเพชรมังกรก็ล้มลงไปเหมือนกัน
แต่ดูครับลูกจังหวะซ้ำนี่แกไม่มีเลยครับเพชรมังกร
ต้องบอกว่าเป็นสุภาพบุรุษครับนี่ครับจังหวะตัดล่าง
เสียหลักแล้วนี่ครับ ดึงจังหวะไว้ทันครับ
ดูครับจังหวะแม่เตะได้แต่แกไม่เตะครับยั้งทัน

โอ้โห คุณผู้ชมครับดุเดือดจริง ๆ นะครับ คู่นี้เราไปลุ้นรางวัลกันดีกว่าว่าจะแตกหรือไม่
สนับสนุนโดย สองนิตยสารมวยชั้นนำของวงการ รู้ลึกรู้จริง รู้เรื่องแชมป์ทุกเวที
อ่านนิตยสารแชมป์วางแผนทุกวันจันทร์ วิเคราะห์ทุกประเด็นวงการมวย ดูมวยตู้ต้องอ่านมวยตู้ วางแผนทุกวันอังคาร
นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้
ท่านผู้ชมหลังจาก๓รอบของการ
เพื่อให้ตัวหนึ่ง
เสมอ ดรอ
โอ้โหคุณผู้ชมครับนี่แค่คู่แรกเท่านั้นนะครับยังมันขนาดนี้
คู่หน้าจะขนาดไหนนะครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนกับรายการ
ไทยรัฐมวยไทยไฟเตอร์